เริ่มเกมขึ้นมาครับ สุภวุฒิยิงเลยครับแม่แต่ว่าลูกนี้ยังเซฟได้โดยหัสดี
แหวกลูกนี้แล้วก็จิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
หนึ่งต่อศูนย์ครับเจ้าถิ่นออกนำ
ยิงจังหวะนี้ครับสวยงามมาก
นี่ครับ ยิงลูกนี้ด้วยขวาข้างถนัดครับ แล้วเสียบเสาแรกไปเลย

แม่แต่จังหวะนี้พลาดโอกาสตีเสมอไปน่าเสียดายครับนาวิน
ชนคานหน้าตาเฉยเลยครับลูกนี้
สอดขึ้นมาตอนไหนไม่รู้ครับแต่ว่ารู้อีกทีเป็นประตูไปแล้ว

นี่ครับปิดมุมไม่ทันครับเรวัต
ซาปาเปิดมาแล้วเป็นสรศักดิ์ครับไม่มีตัวประกบเลยครับ

ในช่วงท้ายครับ รามอนปาเบาครับนี่เลยครับ
นี่ครับมาพักได้แล้วก็ยิงลูกนี้ครับ
นี่ครับดูจากมุมนี้ครับ
สกัดแล้วไปโดนรามอนเข้าประตูไป

แต่ว่าลูกนี้ครับ สุภวุฒิครับฮีโร่เลยวันนี้

แล้วเป็นสุภวุฒิครับ

และจบเกมไปครับก็เป็นการเก็บสามแต้ม